ร่วมกับกรุงเทพมหานครนะคะได้
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์รวมทั้งทำกิจกรรมถวายพระราช
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
นายแพทย์โสพลเมฆทนประหลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า
กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกรุงเทพมหานคร
และภาคีเครือข่ายได้จัดบริการทางการแพทย์
ภาวะปกติและกรณีที่เกิดเหตุวิกฤตทางการแพทย์

และทำกิจกรรมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางมายังบริเวณสนามหลวง
และพระบรมมหาราชวังไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนคน
ขณะที่ประชาชนบางส่วนจะเดินทางมาทางน้ำ
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมเจ้าท่า
ได้มีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยในด้านสาธารณสุข
พร้อมเพิ่มบริการหน่วยแพทย์กู้ชีพทางน้ำ
ครอบคลุมท่าสาธรท่าช้าง ท่าพระจันทร์ ท่าวังหลัง และท่าสิริราช
พร้อมขอความร่วมมือประชาชนให้ใช้ความระมัดระวังในการโดยสารเรือ
อย่าลงเรือเกินจำนวนที่เรือจะรับน้ำหนักได้
ส่วนหน่วยปฐมพยาบาลได้เพิ่มกำลังเปลสนาม
เจ้าหน้าที่เดินเท้าจากกรมแพทย์ทหารบก
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม สำนักอนามัย และมูลนิธิ
เพื่อเสริมกำลังหน่วยปฐมพยาบาลเคลื่อนที่
ส่วนทางด้านจุดบริการปฐมพยาบาลยังคงไว้ สิบสอง จุด
เพิ่มจำนวนทีมและบุคลากรในทุกจุด
ได้แก่บริเวณโรงแรมรัตนโกสินทร์ สนามหลวงฝั่งเชิงสะพานปิ่นเกล้า
กองอำนวยการกรุงเทพมหานคร ฝั่งพระบรมมหาราชวัง ฝั่งศาลฎีกา
ตรงข้ามวัดมหาธาตุ ประตูวิเศษชัยศรี ท่าช้าง
ข้างกระทรวงกลาโหม ศาลหลักเมือง ศาลาสหไทยสมาคม
และโรงพยาบาลสนามกองทัพบก โดยมีบริการทั้งผู้ป่วยฉุกเฉิน
อุบัติเหตุ เจ็บป่วยทั่วไป พร้อมกับทีมเยียวยาด้านจิตใจค่ะ
โดยผลการดำเนินงานเมื่อวานนี้ก็ดูแลประชาชนไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ คน
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและขอรับยารวม หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ คน
เจ็บป่วยด้วยอาการเป็นลมเวียนศีรษะท้องเสีย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน
ส่งรักษาต่อ สิบเอ็ด คนด้วยอาการไข้สูง อุบัติเหตุ ปวดท้อง หน้ามืด แน่นหน้าอก
และให้บริการปฐมพยาบาลด้านจิตใจ สองร้อยห้าสิบแปด คน
ส่วนใหญ่อาการดีขึ้น โดยมีหน่วยงานที่ร่วมจัดบริการจำนวน สามสิบสาม หน่วยค่ะ